จากสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
มาดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์กันบ้างนะคะ
ซึ่งนายอำเภอท่าเรือค่ะแจ้งผู้นำท้องถิ่นนะคะ
ให้ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศัก
อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ
หลังจากที่เขื่อนพระรามหกมีการปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะ
ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
จากการติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ณขณะนี้นะครับ
พบว่าเริ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ
เริ่มทยอยลงสู่เขื่อนป่าศักดิชุลสิตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ระดับน้ำกักเก็บมีมากถึงร้อยละแปดสิบเอ็ดของความจุอ่าง
จึงได้เพิ่มการระบายน้ำเป็นสามร้อยเจ็ดสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
ขณะที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้มีการผันน้ำลงสู่คลองชัยนาฏป่าศักดิ์เพิ่มขึ้น
ทำให้มีน้ำไหลมารวมบริเวณเหนือเขื่อนพระรามหกจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จึงต้องมีการระบายน้ำออกในอัตราหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้นะครับในอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงได้แจ้งเตือนไปยังประชาชนให้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง
โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำป่าริมแม่น้ำป่าศักที่อยู่ต่ำกว่าตลิ่งอย่างหมู่ที่หกตำบลท่าหลวงที่จะได้รับผลกระทบ
เบื้องต้นได้สั่งการให้เทศบาลตำบลท่าหลวงเตรียมเข้าไปให้ความช่วยเหลือในการจัดการหาที่พักพิง
รวมถึงเตรียมเครื่องสูบน้ำและเรือให้พร้อมหากเกิดน้ำมามากเกินกว่าที่คาดการไว้นะครับจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ
ถ้าเกินกว่าหกร้อยเนี่ยเริ่มมีผลกระทบ สำหรับบ้านเรือนเราก็เป็นข้อมูลแล้วบ้านหลังไหนที่เขารู้ว่า เขาอยู่ต่ำที่เขาปล่อยน้ำระดับเกินกว่าหกร้อยขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างต้องย้ายสิ่งของตรงไหนบ้างต้องทำสะพานที่ไหนบ้างต้องใช้เรือที่ไหนบ้างเนี่ยพี่น้องก็จะใช้บทเรียนจากปีห้าสี่นะมาเป็น
ส่วนความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะครับ ขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว โดยนำบทเรียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่มาปรับใช้
เช่นการวางแผนการช่วยเหลือประชาชนไปยังจุดอพยพ การช่วยเหลือและขนย้ายผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลท่าเรือ และได้มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งจากท้องถิ่นและส่วนกลาง เพื่ออำนวยความสะดวก หากเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ซึ่งหากสถานการณ์ฝนเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้ ประกอบกับการบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามที่วางแผน สถานการณ์น้ำเอ่อเข้าท่วมในพื้น
อำเภอท่าเรือในปีนี้ยังคงไม่น่าเป็นห่วงครับ และบริเวณด้านหลังของผมนี้นะครับเจ้าหน้าที่จากอำเภอท่าเรือก็ได้มีการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมตลิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ตลิ่งนั้นเกิด ทรุดนะครับ
หากมีน้ำไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสราชลวิหลังศรีอรุณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเทศบาลตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาครับ